มาก็ไปเจอท่านอยู่ในถ้ำ

ซึ่งเป็นฝาแฝดกันเนี่ยพาท่านไปอยู่ถ้ำ
เดินเท้าอยู่สามวันและชายสองคนนี้บอกว่า
อยู่นี่นะท่านเดี๋ยวจะมีคนมารับ
แล้วก็ชายสองคนนี้ก็หายตัวไปเลยนะ

ทุกคนสงสัยว่าอ้าวผู้ชายสองคนนี้ที่นำทางไป
ให้พระท่านไปอยู่ในถ้ำเป็นใคร

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

ก็รออยู่รออยู่บนเขา
แล้วล่ะนะฮะนี่เราจำลองให้

เป็นภาพจำลองคือใน

รับกิจนิมนต์นะฮะแล้วก็ขึ้นไป

ขึ้นมานะฮะหลังจากเสาหักเพราะแรง
รมนะครับซึ่งอยู่บนยอดเขา

กับชุมชนอยู่ที่พื้นที่หมู่สี่บ้าน

แต่เป็นทางที่สามารถย่นระยะเวลาในการเดินได้
พระทั้งสองรูปก็ตัดสินใจเดินเท้าไปทางนี้
ระหว่างทางพระอำนาจเดินนำหน้าไปก่อน

จู่พระเด็ดเดินตามพระอำนาจไม่ทันอย่างที่ท่านเล่าให้ฟัง
คือพระอำนาจสุขภาพแข็งแรงกว่า
เด็ดสุขภาพไม่ดีก็เดินไปพักไปหยุดไป
เหนื่อยนะฮะค่อนข้างจะเหนื่อยเดินหาทางโล่งที่ไม่ค่อยชัน
ลัดล้อไปเรื่อยไปพอเงยหน้าขึ้นไปพระอำนาจหายไปแล้วครับ
พระเด็ดก็ตัดสินใจนะฮะกลับวัดพร้าวดีกว่าไปไม่ไหว
เลาะซ้ายมือเรื่อยมาตามความจำของตน
แต่ก็กลายเป็นว่าเดินหลงเข้าป่าไปลึกมากขึ้นลึกมากขึ้นนะครับกระทั่ง
พระเด็ดเนี่ยไปพบชายสองคนที่เราบอกไปว่าหน้าตาเหมือนกันเป็นแฝด
กันใส่เสื้อผ้าเหมือนกันผมยาวหน่อยพาท่านเดินไปสามวันไปถึงที่ถ้ำ
อยู่ในถ้ำนะท่านเดี๋ยวจะมีคนมารับ
จากนั้นพระท่านก็อยู่แต่ในวัดเรื่อยมานะ
อย่างที่บอกไปก็ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังกินกล้วยกินอะไรไป
ด้วยการฉันกล้วยต่างนานา
สุดท้ายก็หลงป่าอยู่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนกับสองวัน
ค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ไปเจอพระเด็ดเนี่ยนะคะในเนธคนนี้ก็บอกว่า
พอรู้ว่าพระเด็ดหลงเขาก็เดินออกตามหา
เมื่อวานนี้สองทุ่มเดินเข้าป่าไป
พร้อมกับชาวบ้านที่เขาชำนาญเส้นทางนะคะ

แล้วเขาไปเจอจุดที่เหมือนกับมีการตัดหยวกกล้วยเพื่อทำเป็นอาหารนะคะ
แล้วก็สองข้างทางจริงแล้วเป็นป่าดิบแบบต้นไม้หนาแน่นเลยนะ
แทบไม่เห็นแสงจันทร์ตอนกลางคืนเลยอะค่ะ
เดินไปประมาณสิบห้ากิโลแล้วก็เจอพระเด็ดจริง
เด็ดก็อยู่ในโขดหินที่ยื่นออกมานะคะ
โขดหินนี้ยื่นออกมาประมาณสักสี่ห้าเมตรได้
ข้างล่างมีแค่ไม้ไผ่มุ้งก็หลับนอนอยู่ที่ตรงนั้น
ข้างมีต้นกล้วยมีลำห้วยก็อยู่ได้ประทังชีวิตได้

สภาพที่พบพระเด็ดวินาทีแรกเนี่ยนะ
เนธบอกว่ารูปร่างท่านผอมเลยนะคะ
ผอมแต่แข็งแรงยังดูแข็งแรงอยู่
เพราะว่าอาศัยหยวกกล้วยและน้ำประทังชีวิตไปแบบนี้ค่ะ
เด็ดก็บอกกับนายเนธถึงสาเหตุที่มาอยู่ตรงนี้ว่า
ก่อนหน้านี้เดินหลงป่าคือค่ำไหนนอนนั่น
ทำแบบนี้มาหลายวันนะคะ
แล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งช่วงหนึ่งเดินไม่หยุด สามวันสามคืนอะ ครับ
คือตั้งใจว่าต้องหาทางออกให้ได้
แต่สุดท้ายก็หลงอยู่ดีหลังจากเดินต่อเนื่องไม่หยุดสามวันสามคืน
เด็ดท่านบอกว่าหมดใจแล้วคิดว่าต้องจบชีวิตอยู่ในป่านี้แน่เลย
ตายอยู่ในป่าแน่เลยแล้วจู่กำลังคิดแบบนั้นอยู่นะคะ
จู่เจอผู้ชายสองคนที่บอกคุณผู้ชมไป
เดินเข้ามาแล้วบอกว่าข้างหน้ามีที่พักให้เดี๋ยวจะบอกทางให้
ก็ให้พระเด็ดนำหน้านะ
เด็ดเดินนำหน้าแล้วผู้ชายที่เป็นฝาแฝดสองคนนี้ที่อยู่ดีไปเจอกลางป่าค่ะ
เขาบอกว่าพระเด็ดเดินนำหน้าไปเลยเดี๋ยวเดินตามข้างหลังแล้วจะบอกทางให้
แล้วพระเด็ดก็เลยพยายามอธิบายผู้ชายสองคนนี้นะคะบอกว่าหน้าตาดีนะคะ
แล้วหน้าตาเหมือนกันน่าจะเป็นฝาแฝดตัวขาวเลยค่ะผมยาวถึงบ่า
ใส่เสื้อหนังไม่พูดไม่พูดไม่จาบอกทางอย่างเดียว
ว่าให้เดินไปเดินไปเดี๋ยวจะเจอที่พักแล้วให้รออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเอง
แล้วก็เจอโขดหินตรงนี้จริงจริงพอเจอโขดหินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะ
เด็ดหันหลังกลับไปอีกทีผู้ชายสองคนนี้หายไปแล้วอะค่ะ
เล่าว่า แกเจอคนสองคน ใส่เสื้อผ้าสีดำ เหมือนหนังอะเหมือนเสื้อผ้าหนังแล้วผมยาวปะบา
แล้วก็ให้แกเดินออกหน้า แล้วก็ชี้ไปบอกว่าข้างหน้ามันจะมีถ้ำ ให้แกไปพักผ่อนตรงนั้นจะมีคนมาพบไม่ตายหรอก
แล้วพอแกเดินมาใกล้ถ้ำแกก็หันไปดูแล้วก็ไม่ไม่พบคนสองคนนั้น แล้วหน้าตาเป็นยังไงอะหน้าตา แกก็บอกว่าหน้าตาก็ดีนะขาวอยู่ สองคนเลย หน้าตา สองคน หน้าคล้ายๆกัน เนี่ยในเนตร
คนนี้คนที่ไปเจอพระเด็ดก็บอกว่าป่าแห่งนี้เนี่ยนะคะเมื่อก่อนเคยมีคนหลง หลงเข้าไปแล้ว
ไม่มีใครเจอตัวอีกเลยคือออกมาไม่ได้อะค่ะ กรณีพระเด็ดถือว่าโชคดีมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ
ผู้ชายสองคนที่พระเด็ดเจอในป่า คือใคร

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา

จะได้รอดชีวิตแล้วก็มีคนมาเจอ

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมนะฮะ
ก็คงจะเป็นความเชื่อของชาวบ้านด้วยแหละ

ก็ดีใจด้วยที่เราเจอพระเด็ดแล้วก็ปลอดภัยดีนะครับ